เกษตรกรที่เขาปลูกถั่วและญี่ปุ่นสร้างรายได้หลักแสนไปจนถึงหลักสิบล้าน
ฟังไม่ผิดค่ะคุณค่ะเขามีเทคนิคในการสร้างรายได้ยังไง

ชวนชาวตลอดข่าวมาดูเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองฉาง
และอำเภอหลานศักดิ์ในจังหวัดอุทัยธานี

เกษตรกรแห่งนี้เขาได้หันมาปลูกถั่วเหลืองฝักสด
หรือถั่วแระญี่ปุ่นสร้างรายได้
โดยมีคุณวัญชัยชีวระเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจ
ของชุมชนแปลงใหญ่ผู้ปลูกถั่วแระญี่ปุ่น
ถั่วเหลืองฝักสดหรือถั่วและญี่ปุ่นของเราเนี่ยนะครับ
เริ่มต้นเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นครั้งแรก
ต่อจากนั้นก็มีการปลูกอย่างแพร่หลาย
ว้าวถ้านับดูแล้วก็เกือบสามสิบปีเลยนะครับ
ที่เกษตรกรในพื้นที่เขามีการปลูกถั่วแระญี่ปุ่นส่งขาย
โดยปีนี้เกษตรกรในพื้นที่ได้โคต้าในการปลูกถั่วแระญี่ปุ่น
จำนวน สองพันเจ็ดร้อย ไร่
มีเกษตรกร หนึ่งร้อยสิบ รายที่ปลูกครับ
ซึ่งถั่วไร้ญี่ปุ่นเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยอายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียงเจ็ดสิบวันเท่านั้น
ที่สำคัญยังเป็นพืชที่มีตลาดนำการผลิต
ยังไงล่ะก็คือจะมีบริษัทภาคเอกชน
มาทำสัญญารับซื้อในราคาประกันตั้งจุดรับซื้อในพื้นที่
ก็ทำให้เกษตรกรแต่ละรายเนี่ยมีรายได้ที่ดีครับ
โดยก่อนการเก็บเกี่ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทำการเก็บตัวอย่างทุกแปลง
เพื่อตรวจสอบสารเคมีตกค้าง
ถ้าแปลงไหนพบสารเคมีตกค้างเกินค่ามาตรฐาน

เกษตรกรจะนำถั่วแระญี่ปุ่นขึ้นรถไปยังจุดคัดแยก
เพื่อคัดเมล็ดที่สมบูรณ์ตามความต้องการเท่านั้น
จุดนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็น คิว ซี เบื้องต้น
ก็จะมีการคัดแยกของเสียออกให้มากที่สุด
เมื่อรถเก็บเกี่ยวจากในแปลงเก็บเกี่ยวมาแล้ว
ก็จะถูกลำเลียงโดยรถเกษตรกรนะฮะ
หลังจากนั้นบริษัทภาคเอกชนก็จะมารับซื้อผลผลิต
แล้วก็จะรวบรวมผลผลิตของถั่วไร้ญี่ปุ่นเนี่ยไปแช่แข็ง
เพื่อส่งออกไปจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ซึ่งการปลูกถั่วไร้ญี่ปุ่นส่งขายของเกษตรกร
ในพื้นที่อำเภอหนองฉางและอำเภอลานศักดิ์
แต่ละรายเนี่ยก็ทำให้พวกเขามีรายได้นับแสนบาท
อีกทั้งยังทำให้ชุมชนมีรายได้เข้ามาหมุนเวียนกว่า
หลายสิบล้านบาทด้วย
โอ้โห My God